คุณผู้ชมครับไปดูการทำแผนนะฮะคดีเพื่อนรักหึงโหดถึงขั้นยิงกันตายนะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ย
แอบชอบแฟนเขาหนักข้อถึงขั้นมาเล่นหูเล่นตา
ส่งจูบให้เขาบอก อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
คนนี้ครับทุกผู้ชมครับที่ใส่เสื้อสีดำหมวกกันน็อกเนี่ยฮะ
คือนายนัทธวุฒิไทยยิ้มอายุสามสิบปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ยิงนายนัทพงศ์มณีโชธอายุสามสิบปีที่เป็นเพื่อนรักกัน
เสียชีวิตนะฮะนายนัทพงศ์นี่ก็เป็นเสียบ่อกุ้ง
สพเมืองนครปฐมคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ครับ
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านพักของนายนัทธวุฒิผู้ต้องหาฮะ ค่ะ
ที่ตำบลดอนยายหอมนะครับที่นครปฐมโอ้โหแล้วชื่อนี่คล้ายกันด้วยนะฮะ
เพื่อนรักสองคนนี้นะครับ ทำแผนจุดแรก
นายนัทพงศ์ผู้ตายเนี่ย ได้มานั่งดื่มเบียร์ที่ใต้ถุนบ้านของนายนัทวุฒิมือปืน
นี่ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้ว
ขณะนั้นนายนัทธวุฒิมือปืนเนี่ยบอกว่ากำลังจะออกไปเฝ้าบ่อกุ้ง
ก็เลยต้องพกปืนเก้ามมติดตัวไว้ด้วย
แล้วจังหวะนั้น ที่นายนัทวุฒิมือปืนบอกว่ากำลังจะออกจากบ้าน
เขาเห็นว่าที่นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่
เนี่ยนายนัทพงศ์ผู้ตายเพื่อนเขาเนี่ย
ทำท่าเป็นส่งจูบลายกมือบ๊ายบายให้กับภรรยาของเขา
แล้วเขาก็แบบไม่ค่อยพอใจมานานแล้วว่านายนัทพงศ์ผู้ตายเนี่ย
ชอบแบบมาแอบจีบแฟนเขานะครับ
เขาก็เลยโมโหเข้าไปต่อว่าแล้วมีปากเสียงกับนายนัทพงศ์

แล้วลักษณะของนายนพงศ์เนี่ยมือคือวางอยู่ที่เอว
ก็เลยคิดว่าผู้ตายจะชักปืนมายิงใส่
นี่ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ นายนัทธวุฒิบอกว่าก็เลยต้องป้องกันตัวด้วยการชักปืนยิง
นัทพงศ์ก่อนก็ยิงระยะประชิดตอนที่เขานอนอยู่บนเปรย์นะฮะ
ยิงไปหลายนัดทำให้นายนัทพงศ์แน่นิ่งเสียชีวิตคาเปรยวน
เพื่อนในวงเล่าเห็นอย่างนั้นเจ็ดแปดคนก็แยกย้ายกันหลบหนีด้วยความตกใจ
นี่เขาบอกเนี่ยนัทพงศ์นอนอยู่อย่างนี้
ผมก็เลยเดินเข้ามาแล้วเห็นมืออยู่ที่เอวอย่างนี้
คิดว่าจะชักปืนมายิงใส่ผมผมก็เลยยิงใส่ก่อนนะฮะ
จุดตรงนี้นะครับอ้างว่าเขามาทำท่าลักษณะส่งจูบ
แล้วชอบเล่นหูเล่นตาให้กับภรรยาผม
ค่ะแต่ว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็บอกว่า
ตัวผู้เสียชีวิตก็มีแฟน ก็เป็นแฟนสาวหน้าตาดีด้วย ใช่ ครับ
เขาก็ไม่เชื่อว่าที่จะเป็นสาเหตุลักษณะแบบนี้
ในคนนี้เนี่ยก่อเหตุเองหรือเปล่า
ไป เมายงเมายาคลั่งอะไรยังไงหรือเปล่า
ซ้ายมือเสื้อขาวนี่คือผู้ตายนะครับชื่อนัทพงศ์นะครับ

เป็นคนที่ทำบ่อกุ้งอยู่ในพื้นที่นครปฐมเหมือนกัน

อยู่ห่างจากจุดที่บ้านของผู้ต้องหาที่เกิดเหตุเนี่ย

ออกจากจุดเกิดเหตุหลังจากยิงเขาแล้ว

กดดันตามบ้านญาติต่างด้วยนะครับ
ญาติเองก็เกรงว่าจะเกิดอะไรถึงชีวิตนะครับ

ก็เหมือนว่าตัวในแบงค์เดี๋ยวขยับไปนู้น

ไปนั่งนั่งเล่นนั่งมั่งนอนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นปืนเราใหญ่ตอนนั่งอยู่ไหน ตอนนั้น
เหมือนว่าเราก็เดินคือก้อนไปพ่อเราจะปืนพกเที่ยวไง

เราเราไปเอาปืนที่หลัง ครับ

แล้วยังไงเอา แฟนก็นอนแล้ว

มันได้ยินเสียงปืนอะมันก็ตกกระดิ้งตกกระใจอย่างเงี้ย

ไม่ได้ถามไม่ได้ถามครับผมวิ่งไปก่อนครับ

ก็มีคนแบบว่าห้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็วิ่งออกไป
อันนี้เมื่อกี้สองสามนัดแล้วอันนี้ก็สองสามนัด

ทั้งหมดนี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

ตำรวจต้องไปสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
การทำแผนวันนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะฮะ
ตำรวจก็มาดูแลความเรียบร้อยกันฮะ

นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็

แล้วคุณวิมลวันไปคุยกับเพื่อน
เพื่อนของทั้งผู้ตายกับผู้ต้องหานะฮะ
เพื่อนเนี่ยแล้วก็ญาติญาติก็มาดูการทำแผนกันนะครับ
เราได้คุยกับเพื่อนของนายนัทธวุฒิที่เป็นมือปืนนะครับ

เขาบอกว่าความจริงแล้วทั้งนัทธวุฒิมือปืนกับนัทพงศ์ผู้ตายเนี่ย
เป็นเพื่อนรักกันกินเที่ยวด้วยกันมานาน
ทั้งคู่ก็อายุเพิ่งสามสิบปีนะครับ
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยความจริงแล้วทั้งสองคนนะฮะนี่ฮะ
ทั้งสองคนเนี่ยฮะเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยกินเที่ยวอยู่ด้วยกัน
หน้าตายังคล้ายกันเลยอืมชื่อยังคล้ายคล้ายกันใช่ค่ะ
นี่ถ้าเรียกผิดคุณเขียนมาสอนทักผมด้วยนะ
เล่นชื่อจริงเนี่ยคล้ายกันนะทั้งคู่เลยเนี่ย โบกับอะไรเนี่ยนะ
แต่ไปมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนักกว่าเดิม
เพราะคืนวันนั้นนัทธวุฒิผู้ต้องหาเนี่ย

ไปส่งจูบไปยักคิ้วหลิวตาให้กับภรรยาเขาอีกนะครับ
มันก็เลยเกิดเหตุบันดาลโทษะถึงขั้นยิงกันตาย
เพื่อนกันใช่ไหมเมียพวกกันเดี๋ยวพิษใจกัน

เขาก็รักกันดีดูแลกันดีผู้ตายเองต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงแล้วนะครับ
หลังจากทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวนายนัทธวุฒิมือปืน
ไปที่สพมนครปฐมนะครับต้องสอบปากคำเพิ่มนะครับ
เพราะว่าที่ให้การว่ามาจากเรื่องชู้สาวบันดาลโทษะ
แล้วก็เห็นว่าเขาเอามือกุมที่เอวเหมือนกับทำท่าจะชักปืนมายิงเลยต้องยิงใส่ก่อน
ตรงนี้ต้องไปขยายผลต่อนะครับเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะว่าเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ปักใจเชื่อนะครับต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนนะครับ
และไม่ตัดประเด็นเรื่องผู้ต้องหาเนี่ยเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะฮะ
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสพยาอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือจะมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
นายนัทวุฒินะฮะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับ เรื่องของมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตตอนนี้แจ้งสองข้อหาก่อนนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะฮะเพื่อดำเนินคดีต่อไป